ไปดูที่ชัยนาธกันหน่อยนะคะนี่คุณผู้ชมเพื่อนรักที่แท้ทรูนะคะ
ลักไม่ใช่รักนะคะเพื่อนลักขโมยอะเพื่อนกันค่ะ
ขโมยแบตเตอรี่รถยนต์ในอู่นะคะนี่ผู้ชายคนนี้เห็นไหม
เสื้อฟ้าใส่เสื้อฟ้าขาวลักษณะเป็นมัดย้อมเอาแบตเตอรี่ไปแล้วนะคะ
นี่นี่คนที่เป็นผู้ก่อเหตุนะเป็นคนขโมยนะเอาแบตเตอรี่ไปไหนไปวางตรงนั้น
แล้วยังไงต่อแล้วยังไงแล้วยังไงสักพักหนึ่งค่ะคุณผู้ชม
ดูตามคลิปเลยนะคะอ้าวแล้วยังไงต่อ อ่าลูกที่สองจัดไป
ช้อปปิ้งเหรอ เฮ้ยสองลูกเลยเหรอฮะ วางไว้ตรงนั้นค่ะ
คู่กันเพราะเราคู่กันนะคะหลังจากนั้น ขึ้นรถกระบะคันนี้
แล้วก็ถอยค่ะถอยถอยเข้าถอยออกแล้วไปเทียบท่าเลย
ถ้าแบตเตอรี่ตรงนั้นนะคะ คือทำตัวยุ่งอะก๊อฟนึกออกไหม
ตัวยุ่งให้แบบดูลักษณะคือไม่ผิดสังเกตนะคะ
แล้วผู้ชายคนก่อเหตุเป็นเพื่อนเจ้าของอู่ด้วยนะ
จุดเกิดเหตุก็คืออู่ช่างเบี้ยวที่ตำบลเขาท่าพระอำเภอเมืองจังหวัดชายนาฏ
ดูพฤติกรรมต่อหลังจากนั้นแล้วยังไงแล้วยังไง
หลังจากนั้นก็ลงมาจากรถนี่ค่ะไปเปิดรถแล้วเอาแบตเตอรี่ทั้งสองลูก
ที่เอาไปวางไว้ก่อนหน้านี้ใส่รถแล้วก็นึกภาพออกใช่ไหมคะ
ขับรถออกไปเลยนี่นี่ทำตัวยุ่งก่อนเดินนิดนึงนะคะ
ให้ดูว่าแบบเออมีธุระปะปังแล้วขึ้นรถกระบะคันนี้
ขับหลบหนีไปเลยนะคะเจ้าของอู่ชื่อว่าคุณประเทือง
หรือชาวบ้านเรียกว่าช่างเบี้ยวช่างเบี้ยวบอกว่าเหตุการณ์เนี่ยมันเกิดขึ้น
วันที่หกธันวาคมสักประมาณสี่โมงเย็น
ในภาพเนี่ยไม่ใช่ใครอื่นไกลก็เพื่อนผมนี่แหละเพื่อนผมนี่แหละ
เพื่อนรักหักเหลี่ยมโหดได้ไหมอย่างนี้เพื่อนขโมยนะคะ
ก็เลยนำคลิปนี้เอาไปแจ้งความไว้ที่สพเมืองชัยนาธแล้วนะคะ
ปัจจุบันก็ยังคงไม่สามารถที่จะจับเพื่อนคนนี้ได้
เพราะฉะนั้นแล้วอยากให้ตำรวจสพเมืองชัยนาธตามจับมาให้ได้
แบตเตอรี่ลูกหนึ่งลูกเท่าไหร่ได้คะ หลักพันไหม อืมนี่ค่ะช่างเบี้ยวนะคะไปแจ้งความเรียบร้อยแล้วนะคะ หลายพัน รักเพื่อน